สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีมาว่ากันด้วยเรื่องวัคซีนโควิด สิบเก้า
วัคซีนนี้ดีไหมดี
แต่มันเหมือนกับภาพยนตร์ที่เรารู้จัก

ก็คือไม่มีมาฉีดให้คนไทยเราไม่ได้ซื้อด้วยนะฮะ
แต่ปรากฏว่ามีคนที่สะแก้วเขาได้ฉีด

ทางคลินิกฉีดให้คิดค่าฉีด
โอ้โหผมอ่านข่าวนี้แล้วผมสงสัยด้วยความเป็นนักข่าวเลย

ไปตรวจสอบคลินิกเอกชนนั้น
ไม่เจอหรอกวัคซีนจรสันแอนจรสันเนี่ย
แล้วก็ไม่มีการขายด้วยนะครับ
แต่แพทยอมรับว่าฉีดจริงโน่นคนไข้เอามา
นะครับก็สสจบอกตักเตือนไป
ขณะนี้ยังตามตัวคนที่ได้รับวัคซีนไม่เจอ
ไม่รู้ว่าซื้อมาจากไหนแต่คาดว่าน่าจะได้มาจาก กัมพูชา
เพราะว่าที่กัมพูชาเขาได้รับบริจาคมาจากสหรัฐอเมริกา

แต่ว่าจุดใหญ่ใจความสำคัญนี้นะ
คือคลินิกนี้เนี่ยจริงอยู่ในตลาดอินโดจีนฮะ
เปิดทุกสี่โมงเย็นจนถึงสองทุ่มทุกวันไม่เว้นวันหยุด
ลูกค้าเพียบ มาดูเพจหมอแหลปแพนด้าหน่อยไหม

คนไข้ฮิ้วมาเองทั้งนั้นทางคลินิกก็เลยฉีดให้
คิดตังค่าบริการ สองพันแปดร้อย บาท
แต่ชาวบ้านที่นั่นแจ้งผมมาหมายถึงหมอแหลปแพนด้านะ
บอกว่าไม่จริงค่ะทางคลินิกมีวัคซีนค่ะ
ค่าฉีด สองพันแปดร้อย คนอรัญรู้ทุกคนค่ะฉีดกันเยอะมาก
โป๊ะ อ่าถือว่าโป๊ะเป็นข้อมูลจากคนที่เขาเป็นแฟนเพจ นี่แหละค่ะ
ของหมอแหลปแพนด้านะนะฮะนี่นี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับ